เราก็รออยู่เมนูที่จะปลอบใจสำหรับคนที่ทายผลผิดเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ
เอาเป็นว่าดิฉันเนี่ยมีมาฝากคุณผู้ชมมาฝากน้องใบตองก่อนเลย

กินอะไรเผ็ดเปรี้ยวให้มันซีดซาดหัวใจหน่อยดีไหม

พาไปกินส้มตำที่จังหวัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะต้องจองถ้าไม่จองนี่อดกินนะคะคุณ
ร้านนี้ค่ะร้านตำเลย

อยู่ที่ตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงค่ะ
เป็นร้านเล็กแต่ว่าร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ
บอกกันว่าต่อให้ร้านนี้จะอยู่ในซอกในหลืบแค่ไหน
แต่คอส้มตำต้องมาทานให้ได้เลย

แล้วก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกรับประทานด้วย
ไม่ว่าจะเป็นตำหอยตำปูตำซั่วตำรวม

จัดเต็มจัดหนักอย่างเต็มที่พวกอาหารทะเล

ส่วนส้มตำก็รสชาติจัดจ้านแซ่บนัว
แม่ค้าเขาจัดเต็มให้เต็มจานแบบนี้เห็นไหม

พวกขนมจีนเนี่ยก็มาจากเชียงคาน

ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจปลื้มปริ่มกันมาตลอดเลยนะคะคุณ

บางวันก็คงจะหมดหมดหมดตั้งแต่บ่ายสองก็มีค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือบ่ายสองคือหมดเลย
เพราะว่าของเยอะก็ไม่พอคนเยอะจริงๆ เห็นไหม แน่นทุก โอ้โฮ เอา
มาเยอะแค่ไหนมันก็ไม่พอเพราะลูกค้าเยอะมาก
จริงแล้วคือแม่ค้าเขาก็จัดเต็มเห็นไหมคุณ
เต็มจานขนาดนี้เครื่องแน่นขนาดนี้
คือใส่ให้อย่างเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วราคานะคะก็ย่อมเยาว์นะ
อย่างตำกุ้งสดเริ่มที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ส่วนตำที่ขายดีก็คือตำปลาหมึก

แน่นอนค่ะเขาจัดให้คุณนะคะอย่างเต็มที่
เมนูแปลกเมนูแซ่บเนี่ยมีให้หมดเลยนะคะ

ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยไปกันได้ที่ร้านตำเลยค่ะ
ตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
แต่ก็ย้ำนะว่าให้โทรไปจองก่อนนะจ๊ะ
งั้นไม่มีที่นั่งนะจ๊ะไม่งั้นของหมดนะจ๊ะ

น่าจะปลอบอกปลอบใจคนพ่ายแพ้อย่างเราได้ดีเลยแหละ

เพราะเห็นว่ามีคุณผู้ชมส่งมาว่าเชียร์ทีมเดียวกับน้องใบตองเลยค่ะ

ป้ามดเดี๋ยวเราไปกอดคอกินส้มตำกัน